คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะครับ
ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆ่าฮะมีดเสียบคอ
กระทั่งนอนจมกองเลือดเสียชีวิต
ท้ายที่สุดมีการสืบทราบว่าคนที่ก่อเหตุ
ก็คือแฟนนุ่มของฝ่ายหญิงนี่แหละนะครับ ค่ะ
ตำรวจสพบางบัวทองตรวจสอบพบศพผู้เสียชีวิต
คือนางสาวซานตาโมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สัญชาติเมียนมา
นอนจมกองเลือดลำคอมีบาดแผล
ถูกแทงด้วยของมีคมหนึ่งแห่งนะครับ
โดยจุดเกิดเหตุอยู่หลังตึกเก้าของคอนโดแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีฮะ
ด้านเจ้าหน้าที่สอบปากคำพยานผู้เห็นเหตุการณ์นะครับซึ่งเล่าให้ฟัง
บอกว่ามีลูกบ้านแจ้งว่าเห็นผู้หญิงเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่หลังตึกเก้า
พอมาตรวจสอบพบว่าเป็นหญิงสาวชาวเมียนมา
ถูกแทงแล้วก็ตอนนั้นเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ประสานตำรวจเข้ามาตรวจสอบ
และจากการสอบปากคำเพื่อนของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
น่าจะเป็นแฟนนุ่มของผู้เสียชีวิตนะครับ
น่าจะเป็นคนนี้นะฮะในรูปนี้นะฮะ
ฟังเสียงการสอบปากคำเพื่อนของผู้ตายหน่อยนะฮะ
นี่แหละครับแล้วก็ทีมข่าวของเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ
บริเวณหลังตึกเก้าคอนโดแห่งนี้ย่านบางบัวทองแล้วครับ

พบเจ้าหน้าที่นิติบุคคลกำลังล้างคราบเลือดบริเวณจุดเกิดเหตุนะครับ
เพื่อดับกลิ่นคาวเลือดที่ยังคงคะคลุ้งไปทั่วบริเวณนะครับ
มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในโครงการคอนโดที่เกิดเหตุทั้ง สิบสี่ ตึกนะครับ
ปรากฏว่าคุณเสียฮะใช้การไม่ได้
ซึ่งทางช่างได้ทำเรื่องส่งซ่อมตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะฮะ
ใช้ได้บางตัวเท่านั้นเองโอ้แต่หลายตัวเนี่ยเสียไปหมดเลยนะครับ
เพราะโครงการนี้มันมีทางเดินนะคุณนะทางเดินจะลัดเลาะออกไปได้ทุกทิศทุกทางเลย
โดยไม่ต้องผ่านป้อมรอปภด้านหน้าก็สามารถเดินไปได้นะครับ
ทบุรีลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับ

ถึงรายละเอียดของชาวเมียนมาทั้งสองคน

มาทำงานเป็นลูกจ้างที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่

ได้มาทำงานเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุทำงานเป็นกรรมกร

สอบถามนางเปิ้ลนามสมมุติอายุ ห้าสิบ ปี
เป็นชาวเมียนมาที่เปิดร้านขายของชำ

ก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่แบบนี้ครับ

มาซื้อเครื่องดื่มชูกำลังอยู่บ่อยครั้ง

นิสัยไม่ค่อยพูดคุยกับใคร

และผู้ก่อเหตุก็เป็นแฟนนุ่มของผู้ตายเนี่ย

เพราะไม่คิดว่าเห็นคนเงียบแบบนี้
แต่จะลงมือโหดขนาดนี้นะฮะ แต่ว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดใช่ไหมพี่ อืมเขา
มาซื้อแล้วก็เขาหยิบหยิบหยิบเสร็จแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็ไป ค่ะ เห็นว่ามากวาดถนนแถวนี้เนาะ เป็นคนดีไหมหรือว่าลักษณะนิสัย ใช่ อันนี้
ก็เราก็ไม่สนิทนะเราไปแม่ค้าเราก็ไม่
เขามาซื้อก็เราก็ใครเห็นแล้วก็เขาก็มาเรื่อยๆ นานไหมที่เขามาซื้อของแถวนี้สักเป็นหลักเดือน อืมประ
เดือนกว่าแล้วมั้งประมาณนี้แหละ
พูดไทยไม่ได้ถึงน้องคนนี้ พูดภาษากะเหรี่ยง

เอกพฤษจำรูนศาสตร์นะฮะผู้กำกับการสภบางบัวทองมีการเปิดเผยนะครับว่า
เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้ว
ทราบชื่อก็คือนายมินบัญญาโทสัญชาติเมียนมา
แล้วก็เป็นแฟนของผู้ตายเนี่ยคุณอยู่ในสภาพนี้ที่ตำรวจเนี่ย
โชว์ภาพจากมือถือให้ดูนะสาเหตุที่ยังให้การไม่ได้
เพราะผู้ก่อเหตุเนี่ยหนึ่งพูดภาษาไทยไม่ได้แต่ยอมรับว่าเป็นคนแทงจริง
ซึ่งหลังก่อเหตุนะคุณนะต้องเจ็บแบบนี้เพราะอะไร
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีแต่รถมันพลิกคว่ำที่สะพานคลองลำรี
ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองคือไปได้ไม่ไกลแล้วฮะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยสามารถติดตามจับกลุ่มควบคุมตัวไว้ได้
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะบาดเจ็บหนักนะฮะ
เบื้องต้นเราจับกลุ่มคนร้ายได้แล้ว เป็นคน สัญชาติเดียวกัน
ในเบื้องต้นก็เป็นเป็นแฟนกัน ส่วนสาเหตุ ยัง เขายังให้การไม่ได้มาก
แล้วก็ภาษาก็ยังยังคุยกันไม่รู้เรื่องแต่ก็ยอมรับว่าเป็นคนแทง

หลังจากก่อเหตุก็ขับขี่รถจักรยานยนต์ของใครไม่รู้
ออกไปจากที่เกิดเหตุแล้วก็ไปถูกรถชน
ในเมื่อสารภาพแล้วตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ตำรวจควบคุมตัวไว้เพราะเขายังอยู่ที่โรงพยาบาลบางบัวทองนะครับ
แต่ทีนี้ต้องประสานล่ามชาวเมียนมาเพื่อสอบปากคำ
แล้วก็แน่นอนว่าแรงจูงใจอะไรในการก่อเหตุ
ไปแทงคอแฟนสาวจนเสียชีวิตแบบนี้
แล้วก็จะต้องนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ